คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะถ้าป่วยจิตควรไปรักษา
อย่าทำให้ชาวบ้านหวาดภาวะแบบนี้
เดี๋ยวจะให้ดูผู้ชายคนนี้อายุเหมือนจะเกษียณแล้วแหละ
ลวกก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคือเขาช่วยตัวเองอยู่
แล้วเวลาที่เขาเจอแบบเด็กผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
ออกไปขวางเลยมือออกไปขวาง
แล้วก็จับเด็กผู้หญิงให้มันลงมาดูอีกมือนึงช่วยตัวเองคุณผู้ชม
แล้วยืนจังกล้าอยู่แบบนี้นะนี่เราต้องเซ็นเซอร์นะ

เหตุการณ์นี้เกิดกลางวันนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวก็ดีนะใส่เสื้อเชิดด้วยมั้งน่ะ
อายุสักประมาณห้าสิบกว่าไม่ถึงหกสิบหรอก
ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวยืนสไลด์หนอนอยู่ริมถนน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหนองไผ่ที่เพชรชบูรณ์นะ
แล้วบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการหน่อย
คนไปแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยที่ดิฉันไปอ่านดูนะ
นักข่าวของเราก็เลยคุยกับคนที่โพสต์คลิป

คุณเอกบอกว่าเห็นนะว่าคนโรคจิตมายืนช่วยตัวเองอยู่ตรงนี้
แล้วบางทีเวลาที่มีผู้หญิงมีเด็กนักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา

มือนึงก็จับของตัวเองไปอีกมือนึงก็ไปคว้าแขนเด็ก

โอ้ยเป็นห่วงลูกหลานเหลือเกินค่ะ

ถ้าจับได้คงไม่มานั่งทำอยู่แบบนี้หรอก
คุณเอกเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
ทีนี้เราไปถามผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นนะคะ
เขาบอกว่าอ๋อเจอประจำเวลาเจอแบบนี้ก็ตกใจ

ดังนั้นฝากไปถึงญาติของผู้ชายคนนี้
ใครเป็นญาติเนี่ยเอาตัวไปรักษาหน่อย
หรือถ้าเกิดว่าไม่มีญาติจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

อย่าทำให้ชาวบ้านเขาหวาดภาวะหรือว่าหวาดกลัวไปมากกว่านี้
จริงมันก็เกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็กแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะคะ ใช่ครับ